เดี๋ยวทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับที่จอดรถกันหน่อย

เคยเป็นไหมเวลาที่บางทีเราไปทำธุระบางอย่างนะนะ

คราวนี้เรามาดูที่จอดรถแบบ สี่จุดศูนย์ กันบ้างนะคะ

เขามีการนำเทคโนโลยีมาใช้กับที่จอดรถนั่นเอง
แล้วก็ตอนนี้พัฒนามาใช้ สาม จุดในมหาวิทยาลัยขอนแก่นก่อน
อนาคตต่อไปเนี่ยนะสามารถจองที่จอดรถผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะว่าหลักการวิธีการเขาทำงานยังไง
ที่คุณผู้ชมเห็น ห้า ช่องจอด ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของช่องจอด
ที่เป็นที่จอดอัจฉริยะนั่นเองค่ะ
เพราะว่าลานจอดรถบริเวณ แปด ช่องหน้าสำนักงานอธิการบดี
มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในสามจุดที่เขานำร่อง
ถูกเนรมิตให้เป็นลานจอดรถอัจฉริยะค่ะ
แล้วก็ดูสิอันนี้เป็นพิธีเปิดเมื่อวานนี้

นอกจากจุดหน้าสำนักอธิการบดีแล้วเนี่ยยังมีอีกสองจุดนะ
ก็คือลานจอดรถอาคารสำนักหอสมุทรสิบห้าช่อง
แล้วก็ยังมีลานจอดรถอาคารกาลยานิวัฒนานุสร
แพทยศาสตร์อีกยี่สิบเจ็ดช่องสัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ
ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้าไปเนี่ยสังเกตลักษณะแบบนี้

โดยทางด้านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านสุภาชัยปฐุมนากุลก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าได้ร่วมมือกับภาคเอกชน
มาใช้ในการวิจัยโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะ
คลื่นมือถือที่ทำให้อุปกรณ์ต่างมันเชื่อมต่อเข้าหากันได้

แล้วแถมที่สำคัญนะนะไม่ต้องเชื่อมต่อผ่านสายเลย
เขาก็เลยเอาสิ่งประดิษฐ์เอางานวิจัยของอาจารย์ของนักศึกษา
มาบูรณาการร่วมกัน พัฒนาจนเนี่ยค่ะใช้งานได้จริง ๆ แล้วนะคะ
ระบบนี้จะเชื่อมโยงผ่านทางแอปพลิเคชัน
เป็นการตรวจสอบการเข้าจอดรถในลานจอด
แล้วก็รายงานสรุปผลเป็นรายวันก็ได้รายเดือนก็ได้รายปีก็ได้
แสดงผลการใช้งานพื้นที่ลานจอดรถผ่านทางเว็บไซต์
ทีนี้พอเราขับรถเข้าไปเราก็จะทราบถึงจุดพิกัด

เขาจะแสดงสถานะกับพี่ทิเป้ ว่าเวลาขับไปเราเปิดดูในแอปใช่ไหม ครับ ผม
พอเป็นสีเขียวแปลว่าช่องจอดตรงนี้
ที่เป็นช่องจอดอัจฉริยะมันว่างอยู่

แต่ถ้าเกิดว่ามันแสดงเป็นสีแดงคือมันไม่ว่าง
มันรู้ได้เลยจากมือถือของเรา
แล้วอีกหน่อยนะจะพัฒนาแอปพลิเคชันนี้
มันให้สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น
ก็คือจะสามารถจองที่จอดรถล่วงหน้าได้ด้วย

แก้ไขปัญหาเรื่องที่จอดรถอีกหน่อยนะ
นอกจากที่มขอแล้วเดี๋ยวพัฒนาไปในชุมชน

เราจะได้รู้ทันทีชั้นนี้จะมีที่จอดไหม
ไม่งั้นก็วนกันชั้นนี้ก่อน
ขึ้นไปวนถึงชั้นบนโอ้เสียเวลาเป็นชั่วโมง
ถึงแม้ว่าตอนนี้ทางห้างหลาย ๆ ห้างเขาก็จะมีไอ้สีแดงสีเขียวใช่ไหม

โดยเฉพาะห้างกลางเมืองนะ
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย
คนจะไปจอดเยอะกันเหลือเกินนะครับ